ว่ากันว่าวันนี้เนี่ยแดดดีเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ฝนน้อยน่าจะไปเที่ยวบางแสนได้พอดี
แต่ใครจะมาเนี่ยต้องอย่าลืมนะคะมาตรวจวัดอุณหภูมิที่จุดคัดกรองกันก่อนค่ะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เช้าวันศุกร์ค่ะ
น่าจะเป็นศุกร์ที่สดใสแดดจัดฟ้าเปิดโปร่งโล่งสบายกันทีเดียว
เพราะว่าช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้โดยรวมของประเทศแล้วแดดจัดนะคะ
อากาศร้อนไม่ค่อยมีฝนพาดผ่านมาเป็นเพราะอะไรตรวจสอบกันเพิ่มเติมเลยนะคะ
ดูจากแผนที่อากาศกันเลยค่ะจะเห็นว่าบริเวณประเทศไทยนะคะ
ตอนบนตอนกลางและตอนล่างในช่วงเวลานี้ไม่ค่อยมีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมสักเท่าไหร่นักค่ะ
แล้วก็ถ้าดูเพิ่มเติมไปที่แผนที่อากาศเราไปดูเส้นความกดอากาศเท่านะคะ
วันนี้เส้นหนึ่งพันแปดกับเส้นหนึ่งพันหกสองเส้นนี้อยู่ห่างกัน
เส้นสีน้ำเงินห่างกันเท่าไหร่อากาศยิ่งร้อนนะคะ
แต่ก็อย่าประมาทไปเพราะว่าบริเวณเส้นที่พาดผ่านบริเวณนี้ก็คือภูเก็ตพังงาระนองเนี่ยจะมีกลุ่มฝนมากหน่อย
ขณะที่ทิศทางลมก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเอื่อยแผ่วเบา
เพราะกำลังของมันเนี่ยพัดไปที่อ่าวเบงกอลตอนบนแถวบังคลาเทศเวียดนามนะคะ
ทำให้กลุ่มฝนไม่ตกลงประเทศไทยแต่ยังมีอยู่บ้างประปรายบริเวณด้านตะวันตกของประเทศ
แล้วก็ภาคใต้ตอนล่างยังคงต้องเฝ้าระวังส่วนพื้นที่อื่นมีตกเบาเล็กภาคตะวันออกมีเล็กน้อยนะคะ
ส่วนคลื่นค่ะก็ยังคงต้องดูที่ภูเก็ตพังงาระนองยังคงมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
หรือว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองก็ต้องระวังด้วย
ส่วนเรื่องของอุณหภูมิความร้อนดูเลยค่ะตอนกลางของประเทศสีแดงเข้มแบบนี้
อุณหภูมิทะลุเกือบสี่สิบองศาเซลเซียสนะคะ
เพราะฉะนั้นใช้ประโยชน์จากการที่แดดออกนี้ให้ดีค่ะ

ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนเบาค่ะประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่
หากมีตกก็จะเป็นตกกระจายตกซาซานะคะตกปล่อยค่ะ
ขณะที่ภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกก็เช่นกันนะคะไม่แตกต่างกันมาก
ตกร้อยละสามสิบของพื้นที่ภาคตะวันออกคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
สามารถไปเที่ยวทะเลได้สบายใจค่ะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนตกประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนมากก็แถบจังหวัดตอนล่างขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันยังไม่แนะนำให้ท่องเที่ยวมากนักนะคะ
แต่ว่าชาวเรือยังคงเดินเรือได้แต่เพิ่มความระมัดระวังค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้โอกาสเกิดฝนเพียงแค่ร้อยละสามสิบของพื้นที่แล้วก็ไม่มากนักนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะไปท่องเที่ยวเราก็ขอเน้นย้ำค่ะเรื่องของการเว้นระยะห่างนะคะ
แล้วก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนด้วยนะคะ
วันนี้ดิฉันลาไปก่อนขอไปเที่ยวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
แสนสมหวังแน่นอน โอบางแสนโอบางแสนใครที่อยากมีแฟน สวยเนาะ ค่ะ เห็นแล้วก็อยากไป
เสน่ห์ของหาดบางแสนนี่ไม่เคยเสื่อมคลายจริงๆนะคะ ค่ะอากาศดียังพอไปได้อยู่
สัปดาห์นี้นะแต่สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเช็คกันใหม่ ใช่ครับ